มาดูเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ

เสือโครงถือว่าเป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์ในโลกใบนี้แล้ว
ใช่ค่ะไม่คิดเลย
คิดเลยว่าจะมีคนล่าอยู่แบบนี้
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปพบเจ้าหน้าที่บอกน้ำตาตกในจริง
กว่าจะเจอแต่ละตัวแต่ละตัวกว่าจะส่องกล้องในป่าเจอนะ

แต่พรานป่าไปล่าแร่ทั้งเนื้อและแร่ทั้งหนัง
ใช่ค่ะหนังนี่คือถลกออกมาแล้วคือลักษณะขึง

แล้วก็ดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานพยายามที่จะไปจับพรานป่า
แต่พานป่าทั้งห้าคนไหวตัวหนีไปได้ค่ะ

เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเนี่ย
กำลังจะเข้าไปจับนายพรานที่ลักลอบ

เขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิที่กาญจนบุรีนะคะ
เห็นไหมโอ้โหแต่พอไปถึง
ไม่เจอพรานทั้งห้าคนไปเจออะไรล่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ครับโอ้โหน่าเศร้าใจมากเห็นเห็นไหม
เมื่อสักครู่อะค่ะ นี่ฮะนี่คุณ

เอาหนังมาตากมากางไว้แบบนี้เพื่อส่งขายแร่เนื้อแร่อะไรออกมาเลยนะคุณนะ
ค่ะนี่ร่องรอยสดเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมนะคะตรงนี้ก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
บริเวณป่าห้วยปิล็อกนะคะห่างจากเขตชายแดนไทยพม่าไปสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิคุณเจริญใจชนเนี่ยนะคะบอกว่าตอนที่ออกลาดตระเวนเนี่ยไปพบเห็นควันไฟบริเวณป่าห้วยปิล็อก
ก็เลยแปลกใจไปซุ่มตรวจดูเอ้าไปพบ พรานป่าห้าคน เข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่า ครับ
แต่ตอนที่กำลังเข้าไปจะไปจับกุมตัวเนี่ยปรากฏว่าสุนัขที่ใช้นำทางเนี่ยมันเห่าขึ้นมาซะก่อน โอ้ก็เลยกลายเป็นว่าพรานป่าทั้งห้าคนเนี่ยรู้ตัวแล้วก็ไหวตัวทัน
วิ่งหนีเข้าไปในป่าหนีไปได้อย่างหุดหวิดนะคะพอเจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ใกล้
ต้องตะลึงเหมือนที่พี่บุ๊คบอกไปอะค่ะไปพบแคล่นั่งร้านย่างเนื้อสัตว์ซากเสือโครง
แล้วเสือโครงสองตัวตัวใหญ่ด้วยค่ะอุปกรณ์อย่างเช่นปืนจำนวนเนี่ยสี่กระบอกด้วยกัน
อุปกรณ์ในการลากการกระทำผิดเนี่ยหลายรายการเลยนะคะแล้วที่น่าเจ็บใจมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิบอกว่าตอนที่มีการส่งเรื่องเพื่อไปดำเนินคดีเนี่ย
ปรากฏว่ามีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหามาหาท่านนะคะบอกว่าขอคืนปืนที่ยึดไปได้
เป็นปืนลูกซองกระบอกหนึ่งอ้างบอกว่าเป็นปืนที่ใช้ในราชการของกรมการปกครอง

คือคดีเสือโครงเลยมันคล้ายคดีเสือดำนะ

ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยแล้วดูสิคะของกลางที่ยึดได้เพียบแบบนี้นะ
คือมันทำเป็นขบวนการยิ่งใหญ่มาก
แล้วรู้ไหมคะตอนที่ไปล่าเสือโครงเนี่ยใช้ลูกวัวเป็นตัวเลย
วัวเป็นตัวในการที่จะไปล่อให้เสือโครงออกมา

ยิ่งใหญ่มากนะคะเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิก็เลยมีการนำซากเสือโครง
ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียรวมถึงของกลางอื่นหลายรายการนี่ค่ะ
ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพปิล็อกนะคะ
ทั้งสองตัวแล้วส่งซากไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ไปตรวจพิสูจน์ทราบสิว่าเป็นเสือโครงอายุเท่าไหร่
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดไหนแล้วต้องการจะใช้เป็นหลักฐาน
ทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเอาผิดขยายผลต่อกับคนที่ทำผิดต่อไป
แล้วให้ทีมสืบสวนไปขยายความต่อว่า
ใครอะปลายสายที่โทรหาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ตอนที่ไปแจ้งความที่บอกว่าขอปืนลูกซองคืน

คือใครอะพี่บุ๊คแล้วอ้างบอกว่าปืนนั้นน่ะปืนใช้ในราชการของกรมการปกครอง
ถ้าตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าปืนนั้นเป็นของเจ้าหน้าที่อปพรคนหนึ่ง
เป็นเจ้าหน้าที่ของอพร.
อันนี้ต้องหาข้อเท็จจริงให้ได้คุณ

หาให้ได้นะฮะว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการล่าเสือโครงบ้าง
ถ้าปืนนั้นเป็นปืนของเจ้าหน้าที่กรมการปกครองจริง
แล้วเจ้าหน้าที่คนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
หรือว่าถูกยืมปืนมาใช้ในการก่อเหตุหรืออย่างไร

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมากันเยอะเลยนะฮะ
เฟซบอกว่าต้องเป็นพวกมีอิทธิพลแน่นอน
แค่พานป่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะกล้าทำแบบนี้

นี่ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มีการจัดชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกองกำลังสุรนารี

พรานที่ไปล่าเสือก็ต้องถูกล่าเหมือนกัน

ตั้งกองกำลังไปตามล่าแก๊งพรานป่าที่ไปล่าเสือโครง

เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เชื่อว่าน่ายังคงหลบหนีอยู่ในป่าห้วยปีล็อกอยู่นะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมถ้าดูประชากรเสือโครง

ปีหกสามเราสำรวจเจอหนึ่งร้อยหกสิบตัว
ปี หกสี่ เราสำรวจเจอเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว

ทางเจ้าหน้าที่อุทยานอะไรต่างนานาเนี่ย

นี่เป็นเสือโครงในป่าในธรรมชาติจริงนะครับ

เพราะว่าเสือมันจะหมดป่าอยู่แล้ว
เจอแต่ละทีแต่ละทีมันดีใจมาก
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์สูงสุดในระบบอะไรนะ

นะฮะมันคือความสมดุลของธรรมชาตินะครับ